ปกติแล้วเวลาเราเดินไปไหนมาไหนยิ่งในพื้นที่ท่องเที่ยวแล้วเจอแบบ
ชาวต่างชาติหรือฝรั่งเรียก ส่วนใหญ่ก็จะนึกว่า อุ๊ย ถามทางได้เลยครับ
ใช่ไหมเราก็เตรียมตัวทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดี
ครับ ผู้ชายคนนี้เหมือนกันค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ไปปรากฏไปเจอรถหรูเนี่ย
เขาโบกเรียกเป็นชาวต่างชาติเป็นฝรั่งอะก็คิดในใจว่าอ๋อ
สงสัยอยากถามทางก็จอดโอ้โหคุณผู้ชมค่ะเท่านั้นแหละ
ไม่ได้ถามนะคะทางทำแบบนี้ค่ะ
ไม่แล้วพอสนั้นโอ้
โอ้

พี่ถ่ายป้ายด้วยพี่
ตายลูกไม่ตายแล้ว
พี่ถ่ายรูปไปก่อน

ตายลูกไม่ตายแล้ว

ดัก ดักเลย

เขาล้มหัวฟาดพื้นแน่นิ่งไปเลย

เดินไปขึ้นรถโอ้โห
ขับรถอย่างแพงเสียแรงนะคะเป็นคนหัวร้อนขนาดนี้

มากันสองคนเห็นไหมไม่สะทกสถานเลย
เดินขึ้นรถเสร็จปุ๊บขับออกไปเลย

เขาก็ต้องถ่ายรูปถ่ายทะเบียนอะไรกันไปนะคะ

ได้คุยกับภรรยาของคนที่ถูกทำร้ายร่างกาย

กำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านหลังเลิกงาน
แล้วมีจังหวะหนึ่งขี่แซงรถหรู

คนที่อยู่ในรถหรูก็มีการโบกมือให้จอดด้วย

ต่อยจนสามีเธอล้มหัวกระแทกพื้นอะ
ยืนยันว่าสามีเนี่ยไม่ได้

แค่ขี่แซงเฉยเพราะจะเร่งกลับบ้าน

ค่อนข้างจะสาหัสเลยนะคะ

หัวฟาดฟาดลงไปถนนแล้ว

ต่อยแฟนพี่หัวแฟนพี่ไปกระทบกับฟุตบาทนะคะ

น็อกเลือดไหลทะลักปากออกมา

รถเรียกรถพยาบาล

กลัวพี่ไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ไม่ได้รับ ไม่ได้ไม่ได้ อยากอยากให้สองคนนั้นที่เขาเขาก็ทำกับ
พี่อะได้รับผลกรรมอะค่ะเพราะว่าแฟนพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้

คนเขาก็แจ้งกับตำรวจกันค่ะ

จับได้แล้วนะคะฝรั่งสองคนนี้ค่ะ
ตำรวจไปจับได้เพราะว่าไปเจอดื่มเหล้าอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่ง
ก็คุมตัวทั้งคู่มาสอบสวนที่สพบผุด
สองคนเนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศสทั้งคู่เลยนะคะ
เขาบอกทั้งสองคนนี้เดินทางมาจากอำเภอหัวหิน

ไปหนึ่งข้อกล่าวหาก็คือ

จนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ แล้วพรุ่ง
นี้จะมีการนำตัวไปฝากค้างที่ศาลจังหวัดเกาะสมุยด้วย
ซึ่งก็จะมีการคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนในชั้นสอบสวนด้วยนะคะ
โอ้โหหัวร้อนอะไรกันขนาดนั้นน่ะ
นี่มาเจอนั่งดื่มดื่มอยู่ในบาร์เห็นไหม